มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับการติดตามจับกลุ่มตัวในพีชหน่อยนะครับ
ท่านผู้ชมครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง

แต่ว่าเห็นบอกว่าเหมือนจะรู้แหล่งกบดานแล้ว

เห็นรองพบตรบอกว่าเหมือนจะรู้แหล่งกบดานแล้ว

เดี๋ยวไปดูนะครับที่วันนี้นะครับความคืบหน้านะครับ
หลังจากที่สารจังหวัดสมุทรสาครอนุมัติหมายจับ
นายธนวัฒน์คำแหงพล
หรือว่าในพีชอายุสามสิบห้าปีนะครับ
เจ้าของแผงหวยโรตเตอรี่เก้าสิบล้านบาทเนี่ยนะฮะ
ก็ ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้วย
ส่วนข้อหาที่นำไปสู่หมายจับณขณะนี้
ก็คือเรื่องการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
ส่วนเรื่องข้อหาปลอมแปลงเอกสาร
หรือว่าเอกสารราชการอันเป็นเท็จ
ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะ
ก็แต่ละข้อหาเนี่ยโทษจำคุกนี่ก็มีนะ
ก็ไม่น้อยจำคุกก็ไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ต้องแยกแยะเป็นข้อหาไปด้วยนะครับ
เจ้าของปั๊มน้ำมันที่พีชขายลอตเตอรี่
วันนี้ก็เดินทางไปพบตำรวจสพโฆขามนะครับ
ไปเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่มีส่วนรู้เห็นเรื่องนี้
แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ให้นายพีช
เข้ามาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในพื้นที่ปั๊มของเขาอีกนะฮะ
ความคืบหน้าในการติดตามจับกลุ่มตัว
ตอนนี้ก็กำลังเร่งสืบสวนสอบสวนกันอยู่นะครับ

ดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด

ส่วนนายพีชเนี่ยมีข่าวว่าจะมามอบตัววันนี้ก็ไม่เห็นมา

เมื่อวานแม่ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าว

ส่วนการแชร์ข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุริวัตรดีพอรองโฆษกกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
ได้ฝากเตือนสติบรรดาผู้ใช้สื่อออนไลน์ในการโพสต์ภาพ
หรือข้อความสื่อสารถึงกันในปัจจุบันว่า
โดยเฉพาะการรับข้อมูลที่มีการบิดเบือนให้ร้ายอีกคน

ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับรู้
โดยเฉพาะข้อมูลข่าวสารต่าง
เพราะว่ามีการผลิตข่าวปลอมกันเยอะ

อัตราโทษค่อนข้างสูงนะฮะ
อย่างน้อยก็จำคุกไม่เกินห้าปีปรับ
ไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

เขาบอกว่าเขาก็ตัดต่อเล่น
แต่เขาก็ไม่รู้ว่าใครเอาไปแชร์ อ่า ค่ะ เล่นสื่อโซเชียลนะครับ โดยเฉพาะการรับข้อมูลเนี่ยนะครับตอนตอนนี้มีการทำข้อมูลที่บิดเบือนในเรื่องต่างๆ ให้ร้าย อีกคนนึงนะครับ แล้วก็รวมถึงให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นโซเชียลเนี่ยก็ขอความกรุณาใช้ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับรู้โดย
ที่เป็นข่าวต่างเนี่ยตอนนี้มีข่าวปลอมก็เยอะนะครับ
ก็ให้ตรวจสอบแหล่งที่มานะครับ

ที่เป็น มาตรฐานนะครับ
ของรัฐบาลหรือของสื่อที่สื่อใหญ่นะครับ
ดูว่ามันเรื่องจริงหรือเปล่าก่อนที่จะแชร์นะครับ
เพราะว่าการส่งต่อโดยโดยโดยรู้นะครับว่าเป็นเรื่องไม่จริงเนี่ย

คือจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

เพราะฉะนั้นก็ขอให้ใช้ ความคิดอย่างรอบคอบนะครับ
ก่อนที่จะแชร์หรือส่งข้อมูลต่อครับ
ส่วนบรรยากาศที่แผงขายลอตเตอรี่

คือปิดไปเลยก็ปิดไปในตัวด้วย

คนขายไม่อยู่ก็ไม่รู้จะเปิดขายยังไงเหมือนกัน

เพราะว่าชาวบ้านเขาไม่อยากมาแล้ว
บางคนตอนที่เป็นข่าวใหม่เนี่ยโอ้โห
คุณป้าท่านหนึ่งเหมาแท็กซี่จากปฐุมธานีมา
ใช่หลายคนมาจากต่างจังหวัดไกลเลย

ค่ะ วันนี้นี่ไม่ต้องพูดถึงฮะเงียบสนิทนะครับ

กับวันนี้นะครับคนละเรื่องเลยนะครับ

ปั๊มปตทสาขาเอกชัยที่โคกขาม

ไปซื้อที่ปั๊มตรงจุดอื่นก็ได้ผมมีหลายจุด
อยู่ของญาติพี่น้องเครือข่ายอะไรของผมเนี่ย

ปรากฏว่าก็เงียบไม่ต่างกันเลยนะครับ
อย่างที่ปั๊มย่านถนนบางปลาก็เป็นของนายพีช
ก็ไม่ได้เปิดขายวันนี้ก็ปิดเหมือนกันนะครับ
ถามคนในปั๊มบอกว่าร้านไม่ได้เปิดมาตั้งแต่

ตอนนี้ได้มาแล้วก็ยังไม่เปิดนะครับ
โดยปกติแล้วเขาจะเปิดกันราววันที่ห้าของเดือน
แต่วันนี้วันที่เก้าแล้วก็ยังไม่มีคนมาขายนะครับ
แผงขายลอตเตอรี่ของในพีชอีกแห่งอยู่ในปั๊มน้ำมัน
ย่านถนนเศรษฐกิจจังหวัดสมุทรสาคร

จะมีแม่ค้าเป็นผู้หญิงมานั่งขาย

แต่วันนี้ก็ยังไม่เห็น
นี่เอาเป็นว่าแผงของนายพีชตอนนี้

เพราะว่าพอหาตัวไม่เจอใช่ไหมคะ

ชาวบ้านเขาก็มาเล่ากันว่าโอ้โหเคยถูกโกง
เคยถูกน้าสาวถูกครอบครัวถูกญาติในพีชเนี่ย
โกงเรื่องของสลากินแบ่งเหมือนกัน

อ่าโดนโกงไปยี่สิบสี่ล้านบาท

ให้ไปซื้อลอตเตอรี่กับน้าสาวยี่สิบสี่ล้านปรากฏว่าถึงเวลา

คือเมื่อวานนี้มีข้อมูลเรื่องนี้ออกมา

แต่วันนี้เราเจอตัวน้าสาวในพีชแล้ว

เขาบอกว่าเผลอจะไปเกี่ยวข้องกับเอเย่นค้ายาเสพติดอีก

ก็ไปที่ตำบลเอราวันอำเภอเอราวันจังหวัดเลย

ไปสอบถามชาวบ้านประเด็นเรื่องที่ว่า
มีการโกงเงินค่าซื้อขายลอตเตอรี่ยี่สิบสี่ล้านบาทเนี่ย
ชาวบ้านกลุ่มนึงเขาก็มาให้ข้อมูลกันเต็มที่นะ
ที่สำคัญเอาหลักฐานที่เป็นสลิปการโอนเงิน
แล้วก็ใบแจ้งความมาให้ผู้สื่อข่าวดูด้วย
หนึ่งในนั้นก็คือนางมริวัลจันทมูลตรีนะคะ

ตัวเธอเองก็มีอาชีพขายลอตเตอรี่
ก่อนหน้านี้ประมาณสักเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อย
นางสาวบุญทันวิจิตราซึ่งเป็นน้าสาวของนายพีช

เพราะว่าเธอได้ราคาถูกกว่าท้องตลาด

ก็เอาเงินเก้าหมื่นบาทจ่ายให้กับน้าสาวของนายพีชไป
ทีนี้พอถึงวันส่งมอบลอตเตอรี่ค่ะ
นายพีชเนี่ยพาน้าสาวไปรับลอตเตอรี่ที่ปรายศนีย์วังสะพุง
แต่ไม่เอาลอตเตอรี่มาให้เธอตามนัด
ชาวบ้านคนอื่นที่เขามีอาชีพขายลอตเตอรี่เหมือนกันเนี่ย
เขาก็มาเล่าให้ฟังมาแชร์ประสบการณ์กันเหมือนกันว่า

ซื้อลอตเตอรี่จากน้าสาวของนายพีชเหมือนกัน
จ่ายเงินไปบางคนหลักหมื่นบางคนเลยเถิดไปถึงหลักล้าน
ไม่ได้ลอตเตอรี่เลยแม้แต่ใบเดียว
พอทุกคนพยายามทวงถามก็ไม่ได้รับคำตอบนะคะ

มะลิวัลกับชาวบ้านก็เลยรวมตัวกันไปที่สพเอราวัน
ลงบันทึกประจำวันไว้กับพนักงานสอบสวน
แล้วก็ตกลงเจรจากันทำสัญญากันเป็นมั่นเหมาะว่า

จะนัดคืนเงินให้กับทุกคนที่บ้านของนายสมคิดชายคำ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองซึ่งเป็นสามีของตัวน้าสาวนี่แหละ
แต่ณจนถึงตอนนี้แม้จะมีสัญญาเป็นลายลักษณอักษรแบบนี้
ก็ยังไม่ได้เงินลอตเตอรี่ก็ไม่มี
จากนั้นนางมริวัลก็เลยไปถามนายสมคิดผู้ใหญ่บ้านเลย

ปรากฏว่าไม่ได้รับความร่วมมือเลย

เลยตัดสินใจว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาทนี้ คงไม่ได้คืนแล้วล่ะ
แล้วไปรู้มาอีกว่าน้าสาวของนายพีชเนี่ย
ดูเหมือนว่าจะเอาเงินที่โกงมาเนี่ยไปซื้อรถยนต์
สร้างบ้านใหญ่โตขยายพื้นที่
ตอนแรกที่รู้ข่าวว่านายพีชขายลอตเตอรี่หมดภายในวันเดียว

ก็หวังใจนะว่าเออเราคงจะได้เงินคืนบ้างล่ะ
เขาคงจะมีเงินแล้วล่ะจากการขายลอตเตอรี่ได้ราคาดีขนาดนั้น
แต่สุดท้ายก็คิดว่าคงจะไม่ได้คืนแน่
คือปีห้าเก้าก็คือไม่ได้หวยกัน
งวดวันที่สิบหกตุลาไม่ได้หวยแล้วก็ไม่ได้เงินคืน
คือเขาหอบเอาลอตเตอรี่ที่ปรายศนีย์ขนขึ้นรถไปเลย
โดยที่ไม่เอาลอตเตอรี่คืนมาให้พวกหลายคน คนละหลายก้อน
นายพีชนี่เริ่มต้นนี่ก็นายพีชนี่แหละ
ขับรถพานางมณฑานวิจิตรผลเอา ลอตเตอรี่หนีนะ

ครั้งแรกครั้งแรกที่เรารู้รู้จักว่าเขาโกงลอตเตอรี่ไปแล้วเนี่ย
เขาก็หายไปประมาณสองวันแล้วเขาก็กลับมา
แต่ที่จริงไม่รู้ว่าเขากลับมาตอนไหน
เรามาเจอเขาอยู่ในบ้านหลังเนี้ยเนี่ยบ้านพี่สาวของเขาคือนางหนูกันศรีบุรินเนี่ย
มาเจอเขาเขาก็บอกว่าเขาจะขายทุกอย่าง
หนี้บ้านคนในหมู่บ้านของเราเขาจะขายทุกอย่าง
แม้แต่แม่ของเขาแม้แต่พี่สาวของเขาเขาบอกว่าเขาจะขาย
ขายใช้นี้ให้หนี้ให้น้องสาว ไม่มีอะไรกินเราก็จะหากินใหม่
เขารับปากกับพวกหมู่บ้านอย่างนี้ลูกบ้านอย่างนี้
ถ้าเขาดูโทรทัศน์อยู่ญาติพี่น้องเขาดูโทรทัศน์อยู่
ก็ต้องเห็นใจเห็นใจคนที่หาเงินมาให้เขากู้ไปซื้อลอตเตอรี่ขายเนี่ย
อาศัยพึ่งพากันเขาเอาเงินเราไปเราก็ต้องเอาลอตเตอรี่เข้ามาขาย
ก็อาศัย อาศัยถ้าเขามีสำนึกของความเป็นคนหรือศักดิ์ศรีเขามี
ก็ออกมาแก้ข่าวหรือว่ามารับผิดชอบในจุดนี้ แค่นั้นแหละค่ะ
ก็เจ็บช้ำน้ำใจกันอยู่ ใช้ได้เลยนะคะฟังจากน้ำเสียง
ตอนนั้นมาหลอกบอกว่าลอตเตอรี่ที่จะเอามาให้เนี่ย
จะถูกกว่าที่อื่นสองบาทใบละสองบาทที่สุดแล้วก็ไม่มี
กลายเป็นขาดทุนเป็นหลักล้านกันไปเลยครับทีนี้ผู้สื่อข่าวเราพอฟังเรื่องราวจากชาวบ้านแล้วปุ๊บเนี่ย
ก็ตามลายแทงไปเลยไหนบอกว่าสามีคือผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองใช่ไหม
ก็ไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านกะว่าจะสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ขณะเดียวกันก็ไปบ้านของนางเครือวันวิจิตผลแม่ของนายพีชด้วย
หวังว่าจะไปตามหานางสาวบุญทันซึ่งเป็นน้าสาวที่ถูกกล่าวหานี่แหละ
ปรากฏว่าไม่เจอใครสักคนเดียวค่ะผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เจอแม่นายพีชก็ไม่เจอ
น้าสาวก็ไม่เจอเจอผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เขาก็พาผู้สื่อข่าวเราเนี่ยไปตรวจสอบหลังบ้านไปเห็นเล้าไก่ชน
แล้วก็บ้านปูนสองชั้นหรูอยู่ระหว่างการก่อสร้าง เขาบอกว่านี่แหละ นี่
บ้านในพีชพื้นที่ประมาณสองไร่อะค่ะ บ้านแม่ของนายพีช
กับบ้านที่กำลังก่อสร้างของนายพีชเนี่ยอยู่ในพื้นที่เดียวกันประมาณสองไร่
แต่ว่าบ้านของนายพีชที่เป็นบ้านปูนสองชั้นตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จ
กำลังสร้างอยู่ อ่าแล้วบริเวณใกล้ใกล้เนี่ย
จะมีสนามชนไก่ที่เขาสร้างไว้ด้วยนะ
คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปดูมา
ใช่ค่ะซึ่งประเมินด้วยสภาพที่เราเห็นเนี่ยด้วยตาเนี่ย
ทีนี้ระหว่างนั้นระหว่างที่ตามหาตัวทั้งน้าสาวทั้งแม่ทั้งผู้ใหญ่บ้าน
ก็ไปเจอชาวบ้านอีกคนนึงชาวบ้านคนนี้เขาบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยนอกจากในพีชจะโกหกเรื่องหวยถูกรางวัลเก้าสิบ
ล้านบาทแล้วที่ผ่านมาน่าจะมีประเด็นยาเสพติดด้วยนะชาวบ้านเขาบอกแบบนี้
เขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเคยมีเจ้าหน้าที่ปราบรามยาเสพติดจากจังหวัดขอนแก่นบุกมาจับตัวในพีช
แต่นายพีทคนนี้ไหวตัวทันแล้วก็หลบหนีไปได้ถึงได้ไปขายลอตเตอรี่อยู่ที่สมุทรสาคร อ๋อ ตำรวจอะไรจะเข้ามาเขาจะรายงานผู้ใหญ่บ้านก่อนใช่ไหม เขามาสองคันรถเลยถือปืนถืออะไรมาเขาถามหาเขาไม่ได้เกี่ยว แม่ของ

ไปกันใหญ่นะคะทั้งเรื่องโกงหวยเรื่องอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดยังไม่จบยังมีอีก
มีรายงานว่าตำรวจกำลังสอบสวนขยายผลด้วยว่านายพีชคนนี้กับพวกเนี่ยน่าจะมีพฤติกรรมเป็นแก๊งตบทรัพย์เจ้ามือหวยใต้ดินไปอีก
คือแนวทางการสืบสวนเขาทราบมานะคะว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่รู้จักนายพีทเนี่ยไปออกตระเวนซื้อหวยใต้ดินจากเจ้ามือต่างๆ ครับ
พอหวยออกปุ๊บสิ่งที่คนกลุ่มนี้ทำก็คือเขียนโพยหวยใหม่ขึ้นมาเอง
คือเขียนเลขที่มันถูกอะค่ะแล้วก็ไปเรียกเก็บเงินจากเจ้ามือหวยเหล่านั้น
ซึ่งที่ผ่านมามีข้อมูลว่าเจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ยโดนกันไปหลายรายแล้วนะคะ
ซึ่งตรงนี้ตำรวจเขาบอกอยู่ระหว่างการขยายผลโอ้โหตอนนี้เป็นสามเรื่องใหญ่เลยอะ
แต่หวยใต้ดินมันผิดกฎหมายอยู่แล้วไงใช่ไหม ถูกค่ะ
หนี้ที่เกิดจากการพนัน มันผิดกฎหมายอยู่แล้วมันก็คงไม่ได้ก่อให้เกิดหนี้อะไรหรอกนะ
เราจะไปโดนแก๊งหวยใต้ดินเขาตามเอาคืนเอา ครับ ตามทวงเงินอะนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับเราก็ไปเจอน้าสาวของนายพีชที่ถูกชาวบ้านเขาฟ้องร้องเอาไว้เรื่องโกงเงินยี่สิบสี่ล้านค่าซื้อลอตเตอรี่นะครับ
นางสาวบุญทันนะฮะโดยเธอยอมรับว่าเธอก็มีคดีจริงมีคดีโกงเงินจากชาวบ้านจริง
แต่มันไม่ได้มากถึงยี่สิบสี่ล้านตามข่าวที่ออกมา สาเหตุที่โกงเงินเป็นเพราะขาดทุนจากการขายลอตเตอรี่
อ้าว ก็ตัวเองขาดทุน

อืม แล้วเธอก็บอกว่าหลังจากเกิดเรื่องได้เจรจากับผู้เสียหายแล้วนะครับกำลังทยอยคืนเงินให้
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมชาวบ้านถึงออกมาให้ข้อมูลแบบนี้
หรือมองว่าเธอเป็นน้าของนายพีชพอในพีชมีเรื่องแบบนี้ก็เลยจับมาโยงกัน
ส่วนที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเงินที่โกงมาแล้วก็เอาไปฟอกเป็นบ้านเป็นรถยนต์
เอาไปให้ลูกให้หลานอย่างในพีชเนี่ยไปเปิดแผงขายลอตเตอรี่เช่าที่ปั๊ม

ยืนยันว่าไม่จริงนะบ้านกับรถยนต์ก็ซื้อมาจากเงินที่ได้จากการขายลอตเตอรี่ทั้งหมด

ส่วนเรื่องราวของหลานก็คือในพีชที่เกิดขึ้นก็รู้สึกเหนื่อยใจนะ
แต่ว่าเรื่องที่บอกว่าในพีชไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดตัวเธอเองเธอบอกว่าเธอไม่รู้

ล้านเลยเหรอคะ มันไม่ใช่หรอกค่ะ
มันมีต้นขั้วที่เขาไปแจ้งความอยู่ตอนนี้พี่ก็กำลังดำเนินเขาขึ้นศาลมีก็บ้างแล้วค่ะ
ชำระเขาไปก็บ้างแล้วมันไม่ถึงยี่สิบล้านสิบล้านก็ยังไม่ถึงเลยค่ะ
ก็คือเขาบอกว่าพี่ไปเสนอขายเขาบอกว่า ไม่จริงค่ะไม่จริงไม่จริง
น้องพีชไม่มีไม่มีมาเกี่ยวกับพี่เลยเรื่องนี้พี่คือพีชไม่ได้อยู่กับพี่เลยอะ
ตอนนี้พีชเขาไม่ได้อยู่บ้านด้วยซ้ำก็ถามลูกบ้านที่ไหนก็ได้
แล้วเหตุผลที่ชาวบ้านเขาบอกว่าพี่ไม่ยอมเอาฉลากมาให้เนี่ยเพราะอะไรครับผม?
พี่ขายขาดทุนแต่ทีนี้มันขาดทุนเยอะของพี่ก็หมดใช่ไหม
แต่พี่ก็ให้เขาไปแล้วนะส่วนของพี่ก็หมดหมดเหมือนกันไม่ใช่หมดแต่พวกเขา
อย่างคนที่เขาพูดให้พี่น่ะก็เหลือแค่หกคนละหกเจ็ดหมื่นเอง
มันไม่ถึงยี่สิบล้านหรอกค่ะมันมีต้นคั่วอยู่ที่สถานีตำรวจก็มี
ไม่ใช่ว่าจะมาโจมตีพี่แต่ฝ่ายเดียวพอพี่ล้มแล้วก็โจมตีอย่างนี้นะ
เห็นใจกันหน่อยเพราะว่าพี่ก็หมดเหมือนกันไม่ใช่หมดแต่เขามันขาดทุนนะคะ

ลักษณะเหมือนหมุนไม่ทันก็คือร่วมลงทุนไปด้วยกันนั่นแหละ
แล้วของฝั่งเขาก็หมดก็เลยไม่มีเอาไปให้

ขึ้นสารบ้างแล้วทยอยคืนบ้างแล้วนี่ก็เป็นคำชี้แจง
ทีนี้สำหรับถามเรื่องแม่ของนายพีชว่าแล้วแม่นายพีชหายไปไหน
เมื่อกี้เขาบอกว่าพีชไม่ได้อยู่บ้านด้วยซ้ำแล้วแม่ล่ะ
น้าสาวก็บอกว่าแม่ก็ไม่อยู่เพราะว่าแม่เนี่ยเดินทางไปหานายพีชตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้ว
เพราะว่าอย่างที่บอกไงคะว่าพรุ่งนี้จะพาพีชมามอบตัว

ก็แสดงว่าแม่เนี่ยรู้ว่าลูกชายอยู่ไหนแล้วล่ะ
แต่แม่ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยอยู่เหมือนกัน
อีกเหมือนกันเลยไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมาพร้อมกันสองคนหรือหายไปสองคน
ก็ต้องรอดู นะ ตำรวจเขาสืบสวนไม่ยากหรอกนะว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ต้อง รอดู
ท่านผู้ชมครับตอนที่เป็นข่าวนะฮะว่าในพีชพ่อค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลใจซื่อนะฮะ
เอาเงินเก้าสิบล้านเอาสลากสิบห้าใบเก้าสิบล้านไปส่งมอบให้กับลูกค้าถึงมือเรียบร้อยเลย
แม้ว่าจะขายเกินราคา คนไปซื้อเยอะจนในพีชเนี่ยสลากไม่พอแต่ก็มีเติมมาด้วย

ใช่เพราะว่าโอ้โหเงินตั้งสองแสนกว่าบาทนะ

ตกลงวันนี้คุณพี่เขาไปถอนแจ้งความแล้ว

เพราะแม่ของนายพีชโอนเงินมาคืนให้แล้ว

วันนี้ครับนางบุญเรียงดอนกระโทก

เป็นแม่ค้าแผงลอตเตอรี่รายใหญ่

ก็มาที่สพโคกขามอำเภอเมืองสมุทรสาคร

เอาลอตเตอรี่เข้าไป๑๔๐ชุด

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

แล้วก็ขอให้ไปถอนแจ้งความให้หน่อย
หลังจากได้ตรวจสอบยอดเงินในบัญชีแล้ว
พบว่าโอนเข้ามาจริงโอนมาเรียบร้อย

ก็ติดต่อซื้อขายลอตเตอรี่กันมานาน
ในรูปแบบของแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่ต่อให้กับลูกค้าทั่วไป

ก็ไว้ใจกันตลอดซื้อขายไม่มีปัญหาอะไร

แม่ของนายพีชก็จะเป็นคนโทรมาสั่ง

ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการจ่ายเงิน

มาที่แผงของนางบุญเรียง

แต่ยังไม่ได้จ่ายเงินสองแสนหนึ่งหมื่นบาท

เพราะว่าตัวเธอเองก็ต้องเอาเงินก้อนนี้
ในการจัดซื้อสลากในงวดต่อไปเช่นกัน

ที่นายพีชมาเอาลอตเตอรี่ไปด้วย
กับที่สพโคกขามสมุทรสาคร
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ในพีช

แต่พอเช้าวันนี้แม่นายพีช

ส่วนตรงสนชนะสงคราม
นะครับนางบุญเรียง

ไม่ต้องไปถอนแจ้งความนะครับเพราะว่า ลงบันทึกประจำวันเอาไว้

ไม่ต้องไปถอนแจ้งความอะไรนะฮะ

ลอตเตอรี่จากแผงของนายพีชอะ

จะได้รวบรวมแล้วก็เป็นคดีอีกคดีหนึ่งด้วยนะครับ